ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงค่ะ
คือถ้าพูดถึงเรื่องความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับพ่อแก่เนี่ยนะ
ต้องยกให้กับสาวจ๊ะนงพนีเธอเนี่ยเป็นคนที่เชื่อเรื่องนี้แบบตัวยงเลยนะคุณผู้ชม
เมื่อวันจันทร์พ่อโทรมาหาแล้วบอกว่าพ่อฝันคือในฝันเนี่ยพ่อแก่มาบอกว่าจุดจุดจุดแล้วพ่อก็เล่าในสิ่งที่พ่อแก่มาบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับจ๊ะ
ตัวจ๊ะเองเนี่ยก็รับฟังแต่ก็คิดในใจนะคะว่ามันจะเป็นไปได้หรอ แต่แล้วคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะผ่านมาสามวันนับจากวันที่พ่อฝันปรากฏว่าสิ่งที่พ่อพ่อแก่มาบอกในความฝันเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆค่ะ จ๊ะก็ลงท้ายเลยว่าเออ โอ้ สาธุในบารมีพ่อแก่ที่บ้านจ๊ะและความกตัญญูที่เรา
มีให้กับพ่อกับแม่ หลายคนได้ยินแบบนี้เป็นยังไงขนลุกสิคะรออะไรล่ะใช่ไหมคุณผู้ชมใครจะไปคิดว่าผ่านมาไม่กี่วันจะเกิดเรื่องราวดีๆกับจ๊ะตามความฝันของพ่อจริงๆคือหลายคนก็เอาใจช่วยจ๊ะนะเพราะว่าเธอเนี่ยผ่านช่วงมรสุมชีวิตมาทั้งเรื่องถูกหลอกลวงลงทุนหลายสิบล้านบาทจำกันได้ใช่ไหมคอืมะ จ๊ะเนี่ยโพสต์เอาไว้เลยนะว่าวันนี้มีความสุขมากๆทุกเรื่องราว สี่ห้า เรื่อง ค่ะ
หนักๆมันคลี่คลายไปในทางที่ดี ขอบคุณผลของความกตัญญูและพ่อแก่ที่ช่วยลูกเสมอมานะคะ คือ จ๊ะเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสาวแหละที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความกตัญญูนะหลากหลายโอกาส ที่เราจะได้เห็นจ๊ะเนี่ยแสดงความกตัญญูต่อ พ่อต่อแม่อยู่เสมอเลย อืมค่ะ อืม ใช่อืม อืม ค่ะ นี่ก็สำคัญนะคะ เดี๋ยวไว้เจอตัวจะถามให้นะคะว่า เรื่องดี ๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องอะไรกัน แน่ ค่ะ นะคะ คุณผู้ ถ้าอยาก รู้มากเหมือนกัน